มีอีกหนึ่งเหตุฆ่าโหดเกิดขึ้นที่ชนบุรีเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นผู้ป่วยจิตเวทผู้หญิงรายหนึ่งค่ะ
ถูกฆ่าด้วยการใช้ของแข็งทุบที่ศีรษะ
แล้วก็ถูกทิ้งเอาไว้ที่ป่ารกนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่า
ต้องไล่ดูจากกล้องวงจรปิดก่อนว่าผู้ตายเนี่ย
มาเส้นทางนี้กับใครมีใครบ้างที่พอจะเข้าข่ายเป็นผู้ต้องสงสัย
เมื่อวานนี้มีคนพบศพนางสาวชนทิชานินถนนวัยยี่สิบแปดปี

ศพถูกทิ้งอยู่บริเวณป่ารกร้างข้างทางริมถนนเรียบมอเตอร์เวย์

สภาพศพเนี่ยนอนหงายสวมเสื้อยืดสีเหลืองแขนสั้น
เสื้อถูกถลกขึ้นที่เอวค่ะส่วนท่อนล่างเนี่ยเปลือยเปล่านะคะ
ใบหน้าและศีรษะถูกตีด้วยของแข็ง
ตำรวจส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
เพราะต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตและร่องรอยการข่มขืนด้วย
ทีมข่าวเราไปพูดคุยกับแม่ของนางสาวชนทิชาผู้ตายนะคะ
แม่เล่าให้ฟังทางน้ำตาเลยค่ะบอกว่าลูกเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ชอบหายออกจากบ้านเป็นประจำแต่ช่วงหลังเนี่ยอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว
เมื่อก่อนถ้าอาการกำเริบลูกจะเดินแก้ผ้าแล้วก็หายออกจากบ้านไปหลายวัน
เคยมีครั้งหนึ่งเดินไปถึงอำเภอบ้านบึงอะค่ะเดินไปไกลสามสิบกิโลเมตร
จนตำรวจเนี่ยแจ้งว่าพบลูกสาวแล้วถึงจะไปพากลับมาได้
ครั้งล่าสุดแม่บอกไม่คิดเลยว่าตำรวจจะโทรมาแจ้งว่าลูกสาวเสียชีวิตแล้วค่ะ

ตำรวจก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุอีกรอบนึง
เพื่อตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตรงที่เกิดเหตุ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขามาให้ข้อมูลว่า
เขาได้เจอผู้ตายก่อนที่จะเสียชีวิต
ตอนนั้นเห็นเจอเดินอยู่ก็เลยพาเข้าไปนั่งภายในปั๊มน้ำมันค่ะ
ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตรงนี้อีกครั้ง
เพื่อจะดูว่าผู้ตายนั่งรถใครออกมาหรือเปล่า
หรือว่ามาบริเวณตรงนี้กับใครบ้างหรือมาคนเดียว
พันธุ์ตำรวจเอกสุริยาอยู่แพทย์
ผู้กำกับการสพเมืองชนบุรีบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อจะเช็คว่าผู้ตายเนี่ยเดินมาเองหรือมากับใคร
เพราะเส้นทางตรงที่เกิดเหตุไม่ค่อยมีชาวบ้านผ่านเข้ามามากมายนัก
แต่ว่ารายละเอียดตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยค่ะ
ส่วนประเด็นว่าผู้ตายโดนข่มขืนหรือเปล่า
ก็ต้องรอผลตรวจจากโรงพยาบาลตำรวจก่อนนะคะ
แต่ตำรวจขอยืนยันว่าจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดค่ะ